เริ่มต้นกันด้วยคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนกันก่อนนะครับ
คดีเรื่องของเงินนะฮะ
เงินรางวัลที่หมวดจรูนเนี่ยไปเบิกมาแล้ว
คดีในสารแพ่งอันนี้มีอยู่นะครับ

คดีอาญาตำรวจกองปราบราม
แจ้งข้อหาครูปรีชากับแม่ค้าลอตเตอรี่
คือเจ๊บ้าบินไปเรียบร้อยแล้วได้ประกันตัวแล้วนะครับ
วันนี้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับ
เป็นการประชุมระหว่างตำรวจกองบังคับการกองปราบราม
และตำรวจกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือปปที่มาประชุมร่วมกันนะฮะ
ก็เพราะว่าจะต้องมีในส่วนของตำรวจที่จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
พลตมตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่า
การประชุมในวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของคดี
ในส่วนการพิจารณาร้องทุกข์ต่อปป
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับคณะทำงานตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
โดยเบื้องต้นก็มีพลตมตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ถูกย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำที่ส่วนกลางไปแล้ว
จะต้องถูกดำเนินคดีฐานเป็นเจ้าพนักงานละเว้น
หรือปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
เนื่องจากไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเรื่องของสำนวนคดี
แต่ว่าจะดำเนินการกับตำรวจนายนี้เพียงนายเดียวนะ
ใช่ค่ะ คือเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะดำเนินการ ครับ
กับทางพลตำรวจรีสุทธิเพียงนายเดียว
เดี๋ยวสัปดาห์นี้ล่ะค่ะกองปราบจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปร้องทุกข์ต่อปป
ทีนี้ก็ถามต่อไปว่าแล้วพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจคนอื่น
จะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องถูกแจ้งข้อหาด้วยไหม

เบื้องต้นตอนนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรีอีกสี่นาย
ยังไม่ถูกแจ้งข้อหาอะไรนะคะแต่ว่าจะกันเอาไว้เพื่อเป็นพยาน

แต่จะมีใครหรือบุคคลอื่นไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานหรือเปล่า
อันนี้ต้องพิจารณากันอีกครั้ง
ตอนนี้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปป
ปปชจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะต้องดำเนินการกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ในฐานะผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า
ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนรวบรวมเข้าไปในสำนวนให้ครบทุกประเด็น
รวมทั้งหลักฐานชิ้นสำคัญค่ะที่เราเล่าไปก็คือซองพลาสติก
ที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เก็บเอาไว้ในลิ้นชักมันหายไปไหนมันหายไปได้ยังไง
มีคนไปรื้อค้นลิ้นชักของพนักงานสอบสวนบนสอนอได้ด้วยเหรอ บนสถานีตำรวจได้ด้วยเหรอ
สพเมืองกาลตอนต้นเรื่องของเหตุการณ์เลยอะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้เรื่องซองพลาสติกเนี่ยนะคะนำเรื่องส่งให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดดำเนินการแล้วค่ะ ครับ
จริงวันนี้ไม่ได้ประชุมใหญ่นะครับเป็นประชุมกลุ่มย่อย ฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนเนื่องจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ ให้งานเพิ่มเติมมาครับว่าในส่วนของ พยานที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับประมาณ

เป็นบุคคลหรือว่าเป็นทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การไว้แล้วนะครับ
ที่เคยบอกว่ามีประมาณห้าหกปากนะตอนนี้

ในส่วนของการดำเนินคดีกับเจ้าที่นั้น
นะครับท่านผู้การปปก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้เราคงดำเนินคดีกับ ผู้คับการ
ในข้อหา
ก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบก่อน
หนึ่งห้าเจ็ดครับ แล้วคนอื่นที่ร่วมกันเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยาน ก็

จะมีการขยายผลมาที่ภาคเจ็ดยังไงบ้าง
นี้ก็คงเป็นหน้าที่ ของปปช.

เรามีหน้าที่คือทำสำนวนเบื้องต้นให้ส่งไปภายในสามสิบวัน
คือถ้าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วเป็นบุคคลทั่วไปคงไม่เรียกใครสอบเพิ่มแล้ว

แต่คาดว่าภายใน สองสาม วันนี้จะออกหมายจับเพิ่มเติมนะฮะ

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าน่าจะเป็นคนที่เคยไปเป็นพยาน ที่สภ.ครับ กาญจนบุรี สองถึงสาม คน คาดว่าจะถูกออกหมายจับ ครับ แต่จะไม่
มาสอบเพิ่มแล้วเพราะถือว่ายึดตามคำให้การเดิม

ส่วนเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยมีรายงานว่า
พลตำรวจรีสุทธิผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ได้เข้าพบผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์นะครับ
เพื่อชี้แจงรายละเอียดในส่วนของตัวเอง
ที่ถูกกล่าวหาว่าเข้าไปผัวพันกับคดีหวยสามสิบล้านบาท
ที่ไปสั่งพนักงานสอบสวนของสพเมืองกาลว่า

แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนครูปรีชาไคร่ครวนครับ

หลังจากได้รับการประกันตัวมา
ก็ไปสอนหนังสือตามปกตินะครับ
ตอนเช้ายังไม่ได้สัมภาษณ์แล้วบอกไม่ได้ไปสอนนะ
ไปเคลียร์เอกสารอะไรต่าง
ใช่บอกไม่ได้คุมสอบด้วย

แต่ตนต้องไปทำเอกสารเพื่อชี้แจงกับทางโรงเรียน

ต้องทำรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่งให้ผู้มนวยการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้

แต่ว่าตอนช่วงกลางวัน
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรี

แต่ว่าทางโรงเรียนบอกไม่ให้สัมภาษณ์ในพื้นที่โรงเรียนนะ

เอาเป็นว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรมากกว่านี้แล้วก็แล้วกันนะครับ
แต่นักข่าวก็ถามว่า
กังวลใจหรือว่าเครียดอะไรยังไงไหม

ตนมองว่าที่ตน
ถูกออกหมายจับแล้วไปกองปราบเนี่ย
และการที่ตำรวจออกหมายจับคาดว่าน่าจะเกิดจากข้อมูลที่ผิดพลาด
หรือขาดข้อมูลในบางประเด็นที่ตนยังไม่ได้ให้การ
ซึ่งก็ถือเป็นอำนาจของตำรวจที่สามารถจะออกหมายเรียกหรือหมายจับก็ได้

ค่ะก็เป็นประเด็นไฮไลท์ในการให้สัมภาษณ์วันนี้เลยล่ะ
ที่บอกว่าที่ตัวเองถูกออกไม้จับก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดบางประการ
ให้ข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วน
อย่างไรก็ตามครูปรีชาบอกว่า
ตำรวจก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินว่าใครผิดใครถูก
เพราะที่สุดแล้วก็ต้องไปอยู่ที่ชั้นศาลอยู่ดี
ก็ยังคงยืนยันจะไป สู้กันต่อในชั้นศาล นะคะ ใช่ อ่า